พอกลางวันแบบนี้ร้อนนะคุณนอกจากอากาศร้อนแล้ว
ข่าวสารก็ร้อนโดยเฉพาะเรื่องราวในโลกโซเชียล
ที่เขาแชร์ข่าวร้อนกันเต็มไปหมดเลยนะครับ

คือที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
คุณพ่อคนนึงที่เขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
เขาก็กำลังจะส่งลูกสาวสามขวบไปโรงเรียน

คุณพ่อนี่ก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามปกติ

หมวกกันน็อกแล้วก็ไปเจอตำรวจค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมมันก็กลายเป็นประเด็นว่า
ตำรวจจะจัดการกับเด็กสามขวบที่ไม่สวมหมวกกันน็อก

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็น

ไปคุยกับตำรวจแล้วเดี๋ยว ไม่ได้คุยมั้ง

จะให้ดูคลิปความความอารมณ์ร้อน
เดี๋ยวดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะสงสารลูกตัวเล็กนิดเดียวไม่รู้เรื่องอะไร
เห็นผู้ใหญ่ทะเลาะกันฮะไปดูกันฮะ เด็กสาวขวบครับ ไม่ใส่หมวกกันน็อก ผมบอกให้เขาออกใบสั่งเขาไม่ออกเขาจะพามาหาหาร้อยเวรสอบสวน แล้วที่คนอื่นเขาขี่รถไปผมชี้ให้จับ
เขาไม่จับไม่ใส่หมวกกันน็อกเหมือนกันครับ แล้วเขาจะผมมาสอนอทำไมครับ แค่ไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ อธิบายให้ให้เหตุผลให้ฟังเลยนะครับ ไม่ใส่หมวกกันน็อกพามาสอนอครับ แล้วผมแจ้งความเขากลับด้วยว่าเขาละเว้นปฏิบัติหน้าที่เราไม่ชอบ
แต่ทำไมมาจับผมคันเดียวแล้วดูลูกสิ

เป็นคลิปวิดีโอที่ปะทะคารมกัน

ชายคนนึงอะค่ะซึ่งผู้ชายคนนี้เขาเป็นคุณพ่อของน้องสามขวบตำรวจเนี่ยนะเชิญตัวมาเหมือนกับมาคุยกันที่โรงพักเพื่อที่จะเสียค่าปรับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้คุณพ่อไม่ได้สวมหมวกกันน็อกให้กับลูกสาว
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเจ็ดโมงเช้าเลยค่ะ
ระหว่างที่คุณพ่อกำลังขับรถไปส่งลูกสาวสามขวบที่โรงเรียน
แล้วคุณพ่อก็บอกนะจะไปส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาล
แล้วก็มีตำรวจเรียกบอกว่าลูกไม่สวมหมวกกันน็อก
ทีนี้พ่อเห็นว่าทำไมตำรวจเลือกปฏิบัติล่ะ
เพราะว่าคันอื่นก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเหมือนกัน
แต่ทำไมตำรวจไม่ดำเนินการจับกลุ่มล่ะ
ไม่ไปจับคันอื่นตอนที่คุณพ่อมาโวยวายที่โรงพัก
คุณพ่อก็พูดประเด็นนี้นะโอ้ตอนนั้นรถคนอื่นเขาไม่เห็นใส่หมวกกันน็อกเลย
ไม่จับมาจับลูกทำไมลูกสามขวบเอง
เออแล้วพ่อบอกด้วยไงบอกว่าคือผมยอมรับผิดนะ

แต่ทีนี้มันเกิดเรื่องเพราะอะไรตำรวจไม่ได้ออกใบสั่งให้
แล้วยังพามาที่โรงพักคุณพ่อก็เลยบอกว่ามันเสียเวลา

เสียเวลาไป สองสาม ชั่วโมงแทนที่เขียนใบสั่งมาให้ก็จะได้จบ
แล้วพ่อก็บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าตำรวจเนี่ย
ห่วงความปลอดภัยของเด็กเล็กที่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกจริง
ควรที่จะไปเตือนที่หน้าโรงเรียนไหม

ทีนี้ค่ะคลิปเหตุการณ์นี้เนี่ยนะ

แล้วก็แน่นอนพอเขาแชร์กันแบบนี้
คนก็คอมเมนต์มาเยอะเลยนะคุณผู้ชม

ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าความจริงตำรวจน่าจะว่ากล่าวตักเตือนไหม

ครับก็คนที่วิพากษ์วิจารณ์ประเด็นนี้เขาบอกว่า

ใช่คุณเคยเห็นไหมล่ะพวกเด็กมัธยมที่เขาซ้อนสามบ้าง
สวมหมวกกันน็อกตำรวจก็ให้วิทพื้นบ้างสก๊อตจำบ้าง

คือเด็กอยู่กลางระหว่างพ่อกับตำรวจเนี่ย
เด็กก็ตกใจวิ่งไปวิ่งมาสงสารเด็กตัวนิดเดียว
หนูไม่รู้เรื่องเลยพ่อเถียงอะไรกับคุณตำรวจคะ

ใช่ อีกประเด็นนึงค่ะ
เขาก็บอกว่าเคสนี้ตำรวจทำถูกแล้ว

แล้วก็บอกว่าตำรวจก็เป็นห่วงเด็กเหมือนกัน
เพราะว่าอันตรายที่จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับลูกของคุณนะ

ถ้ารถล้มรถเป็นอะไรไปเนี่ย

คือโลกออนไลน์เขาบอกว่าความจริงถ้าเกิดว่าพ่อไม่หัวหมอนะนะ

แล้วก็คงจะไม่มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นหรอก
ทีนี้ค่ะบางคนเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งปักใจเชื่อกับเหตุการณ์นะ
เราไม่รู้นี่ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
ก็มันก็เลยพอเห็นคลิปตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์กัน
เพราะว่าคลิปนี้มันเกิดขึ้นที่โรงพัก
ถูกต้องไหมฮะแต่ว่าบนถนนที่คุณพ่อถูกจับ
เกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้ อยากรู้สิครับ อยากรู้ไหม
นี่แหละสารวัตรจราจรสนบางขุนนลคือพันธุ์ตำรวจโท
วันสะทรวาเกียรธนะเขาก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าตำรวจจราจรที่ปฏิบัติหน้าที่รายนี้

แล้วก็สอบถามเบื้องต้นว่าทำไมถึงไม่ออกใบสั่งที่จุดที่เกิดเหตุ

เขาเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็ไม่ยอมรับข้อกล่าวหา
บอกแต่ว่าคันอื่นก็ไม่สวมหมวกกันน็อกทำไมไม่จับ
ทีนี้ตำรวจก็เลยเรียกให้มาที่โรงพัก
จะได้มาเจอสารวัตรจะได้คุยกัน

ก็เลยเอามาโรงพักซะหน่อยมาคุยกับนายผมหน่อย
ใช่แล้วก็บอกว่าที่บอกว่าเขาพูดแบบนี้ด้วยนะ
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้เลือกปฏิบัติ

เห็นว่าผู้ต้องหาขับลูกขี่รถมา

เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัย

แล้วก็จ่ายค่าปรับแล้วสองร้อยบาทนะคะ

คุณละเลยการปฏิบัติหน้าที่ในการไปจับคันอื่น

ตำรวจเขาก็บอกว่าตอนนั้นมีคนเดียวมีนายเดียวจับไม่ทันนะฮะ